โค้งสุดท้ายอีกเพียงไม่กี่วันนะครับดังนั้นเวทีดีเบตครับ
ในกรุงเทพมหานครครับพี่อุ๋ยภาคภูมิแล้วก็มิ้นท์อรัชพร
ก็เป็นพิธีกรในรอบนี้ที่ลานพาร์คพารากรสยามภารกร
ตอนช่วงเย็นที่ผ่านมาอากาศก็ว่าอบอ้าวร้อนแล้วนะ
บนเวทีร้อนกว่า ดูเดือดมากนี่นะฮะ ร้อนกว่า
คือเจาะสนามสสกมเนี่ยนะครับ
ดูซิว่าแต่ละพักเขามีความหวังและปักทงกันแค่ไหนนะครับ
ตัวแทนของพักไทยสร้างไทยและพักเพื่อไทยครับ
นายตรีรัฐสิริจันทโรภาสและนายจิรายุห่วงทรัพย์
คือเขาเลือกกันเองโดยให้เหตุผลว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกัน
หลังจากที่ถูกถามว่า คือจะเลือกจับมือกับพรรคไหน
เพื่อทำงานให้คนกรุงเทพนี่นะฮะ
ขณะที่ตัวแทนของพรรครวมไทยสร้างชาติ
นายเขตรัฐเหล่าธรรมทัศน์บอกว่าจับมือกับใครก็ได้
ยกเว้นบางพักที่มีจุดยืนไม่ตรงกันอย่างชัดเจน
ด้านคุณอี้แทนคุณจากประชาธิปัตย์บอกว่า
ยินดีจับมือกับพักก้าวไกล
แต่นายนัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์จากก้าวไกล

ช่วงเย็น ไม่เป็นไร รวมมาให้หน้าจอตอนนี้ฮะ ค่ะ ค่ะ เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะ นี่เขาพร้อมจับ อะ คุณ อีเขาบอกเออเขาบอกถ้าถ้าจะจับก็จับกับเขาได้อะ ก็ต้องประพฤติตัวใหม่ดีๆก่อน
ประชาธิปัตย์ไง แล้วแล้วพอมารวมกันเป็นพรรคเดียว ไม่จริงครับ ไม่
กันน่ะผมก็ เลยมีความรู้สึกว่า เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่จบ นิดเดียว คือผมก็เลยมีความรู้สึกว่าคนเราเนี่ยจะทำงานเป็นทีมเนี่ย คุณนี่คุณนี่จะใช้สิทธิ์พาดพิงเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บ นึง อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่าอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวให้ พูดก่อนเลยให้ตามผมไอ้จบไม่ จบไม่จบอะอะอะ

เอามารวมทำไมเพราะฉะนั้นหลัก การผมคือ พี่

ครับ ขาขาอย่าก้าวยาวนะพี่เดี๋ยวโดนน้องผม
ผมก็ไม่อยากให้ตัวถ่วงที่อยู่ต่างประเทศกลับมาประเทศไทย
อยู่ประเทศไทยยาวๆเลย
นั่นแหละครับคือตัวถ่วงจริง
ไม่ควรจะกลับเพิ่งทวิตเมื่อวาน
ทวิตเมื่อวานว่าอยากจะกลับบ้านแล้ว
มาเลี้ยงหลาน ผมว่านั่นแหละคือตัวถ่วงประเทศไทยที่สุดครับ
อยู่ต่างประเทศตายต่างประเทศดีที่สุดครับ
ที่ผมตอบว่าร่วมไม่ได้เนี่ยเพราะพฤติกรรมแบบนี้แหละครับ เอา
การอยู่ประเทศไทยอย่างสง่างาม

ไม่ต้องหนีไปต่างประเทศ ไม่ต้องไม่มีแผ่นดินอยู่
และในวันข้างหน้าอาจจะไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเหมือน กันบางพรรคครับ ไม่ผมว่า ผมว่าเอา เวลา เอาเวลามาเตือนพิธา ดีกว่าครับ คุณอี้แทนคุณคุณอี้แทนคุณ เอาเอางี้เอา ขอขอ ผม ไม่ผมผมจะถามว่างี้ เออคุณคุณคิงคะมีเมื่อกี้เห็นเหมือนมีเก้าอี้แค่ตัวเล็กๆตัวเดียวเองเนาะกั้นอยู่ถ้าไม่มีตรงนั้นเอ๊ะไม่รู้เก้าอี้กั้นไอ้โต๊ะนั้นกั้นอยู่หรือเปล่า ค่ะ ไม่ต้องกังวลครับ เพราะว่าพิธีกรของเราทั้งพี่อุ๋ยและมิ้น

หน้าที่เหมือนกับเป็นกรรมการด้วยแล้วบรรยากาศมันจะดุเด็ดเผ็ดมันแบบนี้นี่คือสนามการเมืองนะฮะ
ส่วนคำถามที่ว่าคุณกลัวกระแสหรือกระสุนมากกว่ากัน
เดี๋ยวลองฟังว่าแต่ละคนนั้นจากแต่ละพักเขาว่ายังไง
ใหม่กระแสยังไม่ขึ้นแต่ผมขอให้ความ
มั่นใจว่าถ้าให้โอกาสไทยสร้างไทยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ อย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยในเขตคลองสามวาก็มีข่าวนี้หนาหูจนกระทั่งเรื่องไปถึงกกต แต่เรื่องกระแสเนี่ยถามจริง ที่คุณทักษิณทวิตบอกจะกลับประเทศไทยอันนี้ถือว่าเป็นกระแสให้เพื่อไทยไหม ใช่
เพื่ออันนี้กระแสดีหรือกระแสไม่ดีหรือชอบหรือไม่ชอบยังไงบวกหรือ ลบคะ คืออย่างนี้ท่านอดีตนายกทักษิณเนี่ย
มีคุณอุปกรณ์กับประเทศในเรื่องการบริหารเศรษฐกิจนะครับ

หรือว่าตลาดหุ้นนอกวงการในวงการเนี่ยมันทวีขึ้นนะ
ถ้าเกิดท่านนายกทักษิณจะกลับมาเนี่ย
หมายความว่าคนไทยก็ต้องการฝีมือ

ท่านกลับมาก็แก้ไขปัญหาได้ก็ควรทำใช่ไหม

ผมไม่ค่อยอยากวิจารณ์เพราะว่าเป็นเรื่องของของเขา กับของพรรค ครับ

แล้วผมเห็นทวิตแบบนี้สิบเจ็ดครั้งแล้วมั้ง

เพื่อไทยเสื้อแดงถูกอย่างนั้นจะกลับมาไม่เคยกลับมาสักที
มีคนไปรอต้อนรับท่านเยอะ อีกคำถามหนึ่งครับว่า
ทั้งพรรคเพื่อไทยไทยสร้างไทยและก้าวไกล
บอกตรงกันว่าจะเลือกพักที่ได้คะแนนเสียงอันดับหนึ่ง
ของฝั่งเสรีนิยมประชาธิปไตย
ขณะที่นายเขตรัฐเหล่าธรรมทัศน์จากรวมไทยสร้างชาติ
ยืนยันว่าจะไม่เลือกใครนอกจากพลเอกประยุทธ์จันโอชาเท่านั้น
เพราะมั่นใจว่าพักจะได้สอสอเกิน ยี่สิบห้า เสียงแน่นอน
ขณะที่คุณอี้แทนคุณบอกว่าหากเลือกได้ขอเลือกนายอภิษฎ
ที่ไม่เคยมีปัญหาเรื่องครอบครัวเหมือนกับใครบางคนฮะ อุ้ย
เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ขอโหวตให้ใครครับ
ผมก็เลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลุงตู่ไปต่ออย่างเดียวครับ

ผมเนี่ยมีความนับถือคุณอภิษฎอยู่สามเรื่อง
หนึ่งเป็นคนที่หัวไวมีความฉลาดในการสื่อสาร
ทั้งภาษาไทยภาษาต่างประเทศไม่มีตำหนิ
สองเนี่ยเป็นคนที่คิดถึงประโยชน์ส่วนรวม มีความซื่อสัตย์สุจริต อ่า

ประวัติทั้งชีวิตรักเดียวใจเดียว
ไม่เคยทำร้ายภรรยาเลยแม้แต่ครั้งเดียวผมรู้สึกว่า
มันเป็นความถนัดเฉพาะตัวของพรรคประชาธิปัตย์ที่เวลาเรื่องยุ่งเรื่องชาวบ้านหรือยุ่งเรื่องครอบครัว มันเป็นความถนัดเฉพาะตัวเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเรื่องครอบครัวคนอื่นนี่จะถนัดเดี๋ยวผมถามให้เดี๋ยวผมถามให้